ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเมื่อเช้านี้เราก็ได้เห็นภาพนะคะคอมมานโดได้เข้าไปตรวจค้นที่บ้าน
ซึ่งท่าทีในตอนแรกเนี่ยรองโจ๊กก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปค้นนะคะ
มีระดับผู้บัญชาการมาก็ถึงได้อนุญาตแล้วก็พาเข้าไปตรวจดูด้วยตัวเอง
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้พบสิ่งผิดปกติใดๆแต่ว่าท่าทีของรองโจ๊กหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ก็เปิดใจนะคะเรื่องของหมายค้นว่าเป็นหมายค้นที่ไม่สุจริตนะคะ
ภาพและคลิปที่ถ่ายกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่มีการเอามาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ตรงนี้เนี่ย
รองโจ๊กเองก็พูดถึงภาพภาพนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นการชี้แจงหลังจากถูกตำรวจไซเบอร์นำกำลังตำรวจคอมมันโดเข้าบุกตรวจค้นนะคะ
บอกว่าหมายค้นเนี่ยไม่สุจริตเพราะว่าในหมายค้นไม่ลงรายละเอียดเจ้าของบ้านคุณกาย
บ้านห้าหลังเนี่ยที่ตำรวจเข้าค้นเนี่ยก็มีญาติของตนเองเป็นเจ้าของบ้าน
ซึ่งเชื่อว่าถ้าหากศาลรู้ว่าบาทบ้านหลังที่จะค้นเป็นบ้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็จะไม่ออกหมายค้นให้แน่นอน รองโจ๊กว่าแบบ นั้น นะคะ อื ม ครับ
แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ไม่กังวล ก็ให้ค้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แต่ต้องให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้ค้น ซึ่งก็ไม่พบสิ่งผิดปกติเออหรือสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
โดยการตรวจค้นบ้านตำรวจชั้นผู้ใหญ่นั้นควรมีหลักฐานที่ชัดเจนโดยเฉพาะเส้นทางการเงิน
ก็เวลาทำคดีก็กระทบกระทั่งหลายส่วนนะคะพร้อมที่จะรับแรงกระแทกอยู่แล้ว
ส่วนตำรวจที่ถูกออกหมายจับเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นลูกน้องคนสนิทที่ทำงานร่วมกันมาหลายปี
ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำชี้แจงรอให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ขอประกันตัวต่อสารออกมาปฏิบัติหน้าที่
ตราบใดที่ยังไม่ถูกตัดสินถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
และจากนี้จะชี้แจงต่อสารถึงเส้นทางการเงิน
ว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่อย่างไร
ซึ่งคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยรองโจ๊กก็บอกว่า

เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่เคยรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ค่ะ ลูกน้องคนไหนถ้าผิดผมไม่ปกป้องหรอกครับนะแต่ผมจะไปรู้เขาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะแต่อันดับแรกอันดับแรกก็คือว่าไม่มีเส้นเงินเส้นไหนสักเส้นที่มาถึงผม นะครับเพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บพนัน นะและผมมีแต่ปราบพวกนี้นะครับนะแต่ว่าวันนี้การค้นบ้านผมไม่เป็นไรมีหมายค้นผมต้องเปิดตามคำสั่งศาลนะครับนะแต่ว่า
ผมจะเรียนก่อนว่าการขอหมายค้นวันนี้
เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ
เพราะไม่ได้บอกสารว่าเป็นหมายค้น ค้นพลเอกสุรเชษฐ์
ทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอด
แล้วก็อีกประเด็นนึงที่หลายคนก็พูดถึงกันเนี่ยนะคะ
โจ๊กเองก็มองว่าเป็นการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ว่ายังหาคนสั่งการไม่ได้
และนี่ก็เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
เพราะว่ามีการนำกำลังตำรวจเข้ามาด้วย
เป็นการเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว
โจ๊กบอกว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
ซึ่งตอนนี้ตั้งทีมทนายขึ้นมาต่อสู้แล้วนะคะ
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการแต่งตั้ง

รองโจ๊กไม่ตอบนะคะเรื่องนี้บอกขอไม่ตอบแล้วกัน
แต่ว่าอยากให้ไปดูนะคะว่าตอนนี้
เรื่องไหนมาแรงที่สุดในวงการตำรวจ

เป็นเพียงการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองค่ะ ท่านเชื่อไหมว่าไม่หาคนสั่งไม่ได้
หาคนสั่งไม่ได้แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้วมันเป็นการเมืองภายในตรนะครับเอาท่านท่านเชื่อไหมว่า วันนี้จะค้นบ้านรองผบได้โดยที่ไม่มีความผิด
ให้ท่านดูอย่างนี้ก่อน แต่นี่จะทำให้ความลึกไปถึงใจของท่านเองนะครับว่าจะต้องมีการเช็คบิลกันในอนาคต ผมผมไม่ได้เช็คบิลหรอกแต่ผมก็ต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
ผมก็ต้องต่อสู้ไปตามสิทธิ์นะครับ
ผมผมก็ต้องว่าไปตามกระบวนการใครใคร

ผมก็ต้องดำเนินคดีอาญา
มันก็เป็นการการดิสเครดิตนะครับ

แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บรรทอนการการทำงานนะครับ
เพราะผมก็ทำงานอยู่แล้วปกติ
แชร์กันไปเยอะพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์เป็นคลิปที่กำลังร้องเพลงเนี่ยค่ะนะคะ อืม ไม่แล้วคลิปนี้เนี่ย มีการเผยแพร่แบบวันนี้พอดีเลยเออ มันก็พอดีคือจังหวะจังหวะเวลามันได้มาก นะคะแล้วคนก็แชร์กันเยอะพูดถึงกันเยอะเพราะว่าคนที่อยู่ในภาพที่เป็นผู้หญิงคนนี้ก็คือมินนี่ ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและพนันออนไลน์ ใช่ไหมคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทางรองโจ๊กก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย ครับครับ อืม

ภาพที่ปล่อยออกมาตอนนี้มันเป็นภาพ
มันเป็นเรื่องของการดิสเครดิตนะคะ
แล้วอธิบายบอกวันนั้นที่ร้องเพลง
ก็คือไปงานเลี้ยงที่ตนเองจัดให้ลูกน้อง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกน้องไปช่วยงานศพพ่อ

ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เพราะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ

เป็นช็อตที่แบบกำลังโอบเอวอยู่นะคะ
ท่านรองโจ๊กก็ยืนยันบอกไม่เคยรู้จักมาก่อน
แล้วงานเลี้ยงนี้ก็จัดหลายเดือนแล้วด้วยเป็นการปล่อยภาพออกมาเพื่อดิสเครดิตค่ะ ผมรู้มานานแล้วนะครับว่ามันมีการเอาภาพไปดิสเครดิตผมตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าผมก็เฉยๆคือผมต้องเรียกว่า
มันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยง ผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับเอา ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียกว่าผมไม่รู้จักแล้ว
ผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า
เราเป็นตำรวจนะครับนะเอ่อเราเปิด
ผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับ

เพราะว่าอย่าลืมว่าท่านก็ทำคดีเกี่ยวกับพนันออนไลน์

ส่วนอันนี้ก็เป็นคำวิพักษ์วิจารณ์กันว่ากันไป
แต่ว่าสำหรับผลการตรวจค้นบ้านห้าหลังในวันนี้เนี่ย
ตำรวจชั้นประทวนทำหน้าที่ขับรถขบวนนะคะ
ก็ถูกจับในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ค่ะ อืม

การเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อันนี้ประโยคนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดกันเองนะฮะ
อันนี้ออกมาจากปากของทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเองนะฮะ
แต่ว่าใครได้ใครเสียประโยชน์นะฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้
และข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ที่เกี่ยวกับตำรวจอย่างที่ทางรองโจ๊กบอกเนี่ยนะฮะ